เมื่อวานตอน เย็น นี่เติมเมื่อวาน เย็นพอรู้ว่าแบบเหรอ เติมเมื่อวานเย็นพอรู้ว่าวันนี้จะขึ้นเจ็ดสิบสตางค์ พี่เติมวันก่อน เออ ผม น่าจะเติมวันเดียวกับพี่เบิร์ต ได้เติมไหม นี่นะเนี่ยฮะอันนี้ไม่ใช่นกรู้น้ำแข็งรู้ เออ ครับ โอ้โหคุณผู้ชมพาไปดู เออน้ำแข็งรู้ฮะเออ เออ
พวกผมก็รู้เหมือนกัน ดีว่าเติมก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมดูบรรยากาศเมื่อวานหน่อย
นี่คือที่วอร์ไดมอนด์กำแพงเพชร
ครับ โอ้โ ห อ๋อเหรอ ฮะ เออ เพิ่งเห็นมุกของพี่ปามี่ เออโพสต์ใน Facebook ไว้วอ ไดมอนด์ เออต้องมานั่งคิด เนาะ
นี่บรรยากาศที่ปั๊มน้ำมันในกำแพงเพชรครับหลังจากที่มีการปรับขึ้นราคาน้ำมัน
วันนี้แหละคุณผู้ชมมีผลแล้วนะขึ้นลิตรละเจ็ดสิบสตางค์
ก็เลยมีคนที่เห็นข่าวปุ๊บรีบเข้าปั๊มก่อนเลย
ก็ไปต่อแถวต่อคิวกันรอเติมกัน น้ำมันหมดปั๊ม พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ โอ้ย
ดีเซลกับเบนซินเก้าสิบเอ็ดเนี่ยหมดปั๊มเหลือแค่เบนซินเก้าสิบห้าอย่างเดียวครับที่ปั๊มแห่งนี้นะ
แล้วราคาน้ำมันเบนซินเก้าห้าในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรคือถ้าต่างจังหวัดก็จะจะแพงหน่อย
จะมีภาษีบำรุงอบจด้วย
ปรับขึ้นวันนี้อีกเจ็ดสิบสตางค์เนี่ย นี่เกือบสี่สิบบาทต่อลิตรแล้วนะ

และดีเซลก็จะทะลุไปลิตรละ สามสิบสามบาทสี่สิบสตางค์ครับ
ไปถามพนักงานปั๊มหน่อยบอกว่าโอ้โหมีรถมาเติมคิวยาวตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว
เนื่องจากรู้กันล่วงหน้าว่าจะมีการประกาศขึ้นราคาน้ำมัน
แล้วช่วงเย็นเนี่ยดีเซลและเบนซินก็เลยหมดปั๊มเลย
พนักงานเติมจนไม่มีเวลาพักเบรกกินข้าวคุณผู้ชมลองนึกดู
พนักงานปั๊มเติมไปดมยาดมไปบอกว่าเหนื่อย
ส่วนรายเดอร์ส่งอาหารที่มาเติมน้ำมันบอกว่าราคาน้ำมันขึ้นนี่นี่เห็นไหม
ทางซ้ายนี่เอาปักจมูกแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ส่วนรายเดอร์ที่มาส่งอาหารแล้วก็มาเติมน้ำมันบอกว่าราคาขึ้นขนาดนี้หนักนะ
เออแต่ถึงอย่างไรก็ต้องทนทำไปครับก็ต้องส่งอาหารต่อไป
ส่วนประชาชนที่มาเติมน้ำมันก็บ่นกันทั่วหน้า
เรื่องของราคาน้ำมันอย่างไรบ้าง

ว่ามันจะทะลุไปถึงขนาดไหนนะครับ